คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าเหตุ
ที่คุณป้าขายหมูปิ้งถูกเจ้าสุนัขพิษบูกัดนะครับ

แม้ว่าจริงแล้วคุณป้าจะสนิทสนม
กับบ้านของเจ้าพิษบูตัวนี้ชื่อว่าไทเกอร์
เพราะว่าคุณป้าจะเอาแผงขายหมูปิ้งรถเข็น
ฝากไว้ที่บ้านเพื่อนบ้านหลังนี้เป็นประจำ

เล่นหัวรูปหัวเคยให้อาหารไทเกอร์กินด้วย
เอาขนมขนมให้ไทเกอร์แต่วันนั้นไทเกอร์อารมณ์เปลี่ยนนะครับ
ก็เลยหันมากัดคุณป้าจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
ติดตามอาการของคุณป้ากันก่อนนะครับ
จากเหตุการณ์นี้เจ้าไทเกอร์สุนัขพิษบูเพศผู้
กัดคุณป้าศรีคำขัดกันทะอายุหกสิบแปดปี

ที่ถนนเจริญประเทศตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปางนะครับ

เป็นแผลขนาดใหญ่บริเวณใบหน้าริมฝีปากแล้วก็เท้า
โดยหน่วยกู้ภัยสมาคมกู้ภัยสว่างนครลำปาง

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้สอบถาม
ความคืบหน้าอาการของคุณป้าศรีคำนะครับ
ก็พบว่าขณะนี้อาการคุณป้าปลอดภัยแล้ว
แต่ยังคงต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลศูนย์ลำปาง
โดยคุณหมอได้ทำการเย็บบาดแผลที่บริเวณใบหน้าถึงสามสิบเข็มคุณ

ซึ่งแผลมีลักษณะเป็นบาดแผลเปิดกว้าง
คมเขี้ยวของเจ้าไทเกอร์สุนัขพิษบูตัวนี้

นี่เจ้าของเอาไปตบหัว ทำอะไรไปกัดป้าทำไมนะฮะ ตีเลยดูหน้ามันสิ
ซึ่งหมอบอกว่าตอนนี้ต้องดูแลอาการคุณป้าอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากเป็นห่วงเรื่องแผลอาจจะติดเชื้อ
ขณะที่เจ้าของสุนัขก็ได้ติดตามแล้วก็เยี่ยมอาการของคุณป้าอย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ
คุณลุงเจ้าของเจ้าไทเกอร์ก็บอกสนิทสนมกับคุณป้าศรีคำเหมือนกัน
เจ้าไทเกอร์ก็สนิทสนมกับคุณป้าเหมือนกันนะครับ
ซึ่งคุณลุงขวัญชัยขันทิกุลอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีเจ้าของบ้านแล้วก็เจ้าของไทเกอร์
บอกว่าจริงแล้วไทเกอร์มันไม่ดุนะ
และไม่เคยที่จะดุคุณป้าเลยนะครับ
รู้จักกันเป็นอย่างดีหยอกเล่นกันบ่อยครั้ง
คุณป้าเอาขนมเอาอาหารมาให้บ่อยครั้ง
แต่วันเกิดเหตุคุณป้าศรีคำเนี่ย
เข็นรถเข็นที่ขายหมูปิ้งมาฝากไว้ที่บ้านเขา

ซึ่งจริงก็มาฝากไว้เป็นประจำแหละนะครับ
เพื่อนบ้านคู่นี้เขาสนิทกัน

ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ขณะที่เข็นออกมาถึงหน้าประตูบ้าน
ด้วยอายุที่มากทำให้รถเข็นมันเข็นขึ้นเนินหน้าบ้านไม่ไหว
คุณป้าก็เลยเรียกหลานของเธอมาช่วย
ซึ่งขณะนั้นเองก็กำลังให้ขนม
แล้วก็ให้ข้าวเจ้าไทเกอร์อยู่
คือเจ้าของกำลังให้ขนมกับให้ข้าวไทเกอร์อยู่ตรงนี้
แล้วก็เป็นจังหวะที่คุณป้าเหมือนตะโกนร้องเรียกหลาน
เอามาช่วยหน่อยซิช่วยเข็นหน่อยแบบนั้น
และจู่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ไทเกอร์วิ่งเข้าไปด้วยแต่ไม่ได้เข้าไปช่วยคุณป้า
เข้าไปกัดคุณป้าจนล้มหัวฟาดพื้นนะครับ
จากนั้นภรรยาของคุณลุงขวัญชัย

เห็นเหตุการณ์เข้ารีบวิ่งเข้ามาดุเจ้าไทเกอร์เลย

แล้วก็พยายามที่จะดึงตัวไทเกอร์ออกมา
แต่คุณแรงของพิษบูมันแรงเยอะ
ดูสิฮะไซส์ตัวมันเริ่มเลยนะครับ

แล้วก็พยายามช่วยกันดึงจนเจ้าไทเกอร์ออกมาจากคุณป้า
แต่คุณป้าถูกกัดไปหลายแผลแล้วนะครับ
จากนั้นภรรยาเจ้าของสุนัขก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ให้มาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

คือเจ้าของสุนัขก็ยังแปลกใจอยู่นะ

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าไทเกอร์กับคุณป้าก็คุ้นเคยกันดี
แล้วตอนนั้นเนี่ยจริงแล้วไทเกอร์ก็กำลังสนใจกับอาหาร

เลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่าไทเกอร์เนี่ยมันตกใจเสียงเรียกของคุณป้าหรือเปล่า
คือคุณป้าอาจจะตะโกนร้องเรียกหลานให้มาช่วยเข็น
อาจจะเสียงดังแล้วเสียงอาจจะดุหรือเปล่า
มันไม่คุ้นเคยมันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมาดุเจ้าของมันหรือเปล่า
มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นสัญชาติยานแล้วก็วิ่งเข้าไปหาเลย
อีกสองประเด็นก็คือหวงอาหาร
วงอาหารที่หลานเจ้าของบ้านกำลังให้อยู่
หรืออีกหนึ่งเรื่องคุณป้าอาจจะไปเล่นกับหมาตัวอื่นมา
แล้วก็มีกลิ่นของหมาตัวอื่นติดตัวมาด้วยนะครับ
ฟังเสียงคุณลุงขวัญชัยเจ้าของเจ้าไทเกอร์หน่อยฮะ
หมาที่มันกินข้าวอยู่เนี่ย มันกระโดดใส่เลย ตอนนี้รอรอดูผลก่อนครับ
ตอนย้ายอะย้ายแฟนไป นี่แหละครับทางเจ้าของก็บอกว่า
ไปช่วยกันเฝ้าไปช่วยกันดูแลรับผิดชอบนะครับ
ซึ่งต้องเดินลัดผ่านบ้านของเจ้าไทเกอร์
แล้วก็เจอเจ้าไทเกอร์ทุกวันเลยนะ
บอกว่าปกติแล้วเจ้าไทเกอร์ไม่ดุชอบเล่น
ยังเคยไปลูบหัวเจ้าไทเกอร์อยู่บ่อยครั้งเลยแต่ไม่เคยถูกกัด
ยอมรับว่าขณะนี้กลัวเจ้าไทเกอร์ไปเลยนะครับ

ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าไทเกอร์อยู่ในอารมณ์ไหน

เท่าที่สังเกตมาเจ้าไทเกอร์จะไม่ชอบคนเมา

เพียงแต่จะไม่ยอมไปเล่นด้วยไม่ยอมเข้าใกล้คนเมาเลยล่ะ
และตลอดเวลากว่าสองปีที่ผ่านมา
ไทเกอร์ก็ไม่เคยทำร้ายใครเช่นเดียวกันนะครับ
ก็เลยงงกันอยู่ชาวบ้านทุกคนงง
เจ้าของไทเกอร์ก็งงว่าป้าศรีคำทำไมถึงถูกกัดนะครับ
ส่วนเจ้าไทเกอร์เจ้าของยืนยันว่าจะดูแลอย่างใกล้ชิดต่อไป
จะเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
พร้อมกับย้ำว่าเจ้าไทเกอร์จริงไม่ดุร้ายและขี้เล่น
แต่ตอนนี้อาจจะงดการปล่อยเจ้าไทเกอร์ไปวิ่งเล่น
เพราะธรรมดาเจ้าของเขาก็ไว้ใจไทเกอร์

จริงแล้วเขาก็ปล่อยในบริเวณบ้านของเขา
เพียงแต่ว่าคือบริเวณนั้นก็เหมือนแบบมีพื้นที่กว้าง
แล้วก็อย่างที่บอกชาวบ้านเขาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน

แต่ว่าคือบางทีมันก็มีสัญชาติยานของสัตว์ที่บางทีเราอาจจะไม่รู้นะคะ
ดูอีกหนึ่งเรื่องแต่คราวนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะ